ดูอีกเหตุการณ์หนึ่งที่อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้โชคดีแบบนี้นะคะ
เพราะว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในประเทศจีน
รถบรรทุกคุณผู้ชมขับมาด้วยความเร็วเลย
แล้วก็พุ่งชนรถส่งนักเรียนกลางสี่แยก
ทั้งของที่บรรทุกมาทั้งเด็กนักเรียนกระจายเต็มพื้นเลยนะคะ
แต่เคราะห์ดีค่ะยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต
แต่ผู้บาดเจ็บสาหัสเนี่ยมีแล้วนะคะ
在这个地方发生了这么一个碰撞，那么两个人是重伤。那么我们 也了解到 事故发生。 สินค้าคันหนึ่งพุ่งชนรถโรงเรียนกลางสี่แยกนะคะ
ซึ่งจากภาพเนี่ยเห็นได้ว่ารถบรรทุกวิ่งมาด้วยความเร็ว
แล้วก็พุ่งเข้าชนรถนักเรียนอย่างจัง
คุณผู้ชมภาพแป๊บเดียวเองเพราะวิ่งมาเร็วมาก
ความเร็วของรถบรรทุกก็ทำให้สินค้าที่บรรทุกมาด้วย

และเด็กก็บาดเจ็บกันเยอะเลยนะคะ
ทั้งหมด สิบสาม คน สองใน สิบสาม อาการสาหัส

แล้วก็รายงานบอกว่าเป็นอุบัติเหตุขึ้นเมื่อช่วงเช้า
มณฑลเหอหนานทางตอนกลางของจีนค่ะ
ก็คือเป็นช่วงที่รถโรงเรียนกำลังเดินทาง

ตอนนี้ตำรวจของจีนควบคุมตัวคนขับรถบรรทุก